จะพาคุณผู้ชมไปงานบุญค่ะกับลูกสาวพญานาคคนสวยน้องธัญญาอาสยามนั่นเอง
ไหว้พระทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตอย่างต่อเนื่องเอาเลิกเอาชัยรับปีใหม่กระต่ายทองนี้นะคะ
ขอถือเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้ห้าวันที่ห้าเดือนมกราคม
ไหว้ขอพรแล้วก็ถวายของมงคลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน
ค่ะเจ้าที่เจ้าทางรวมไปถึงพ่อปู่พญานาคแล้วก็แม่ย่านางรถที่น้องเคารพนับถือนะคะ
ต้องบอกว่าตลอดทั้งปีเนี่ยนะเจ้าที่เจ้าทางบ้านแล้วก็พ่อปู่พญานาค
น้องธัญญาบอกว่ารู้สึกว่าทุกท่านที่แบบอยู่ในบริเวณบ้านของเธอเนี่ย
ปกป้องคุ้มครองให้เธอแล้วก็ครอบครัวอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
มีงานจ้างเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ
ส่วนในเรื่องของรถของเธอ
ย่านนางรถก็พาเดินทางไปรับงานแสดงคอนเสิร์ตในที่ต่างถูกไหม
ขับไปขับกลับด้วยความปลอดภัยคลาดแคล้วจากอุบัติเหตุมาตลอดทั้งปีค่ะ
พอเริ่มต้นศักราชใหม่ก็ไหว้ขอพรก่อนเลยนะฮะ
พี่แจ๊คเห็นอะไรไหม ถูก ต้อง ค่ะ แม้ ว่า แปดห้าเก้าเจ็ด ค่ะ ทะเบียนรถ ตาดี มาก
จะมีผลไม้บัง ไม้จะบังอยู่
ไม่ต้านทานสายตาดิฉันได้ค่ะ
ทะเบียนน้องธัญญาแปดห้าเก้าเจ็ดคุณผู้ชมนะ
ส่วนเลขที่บ้านถึงแม้ว่าในภาพจะไม่เห็นแจ๊กกะลินนิมิตมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่เรา เคยไปร่วมงาน บุญบ้านของน้องธัญไม่เรา เคยไปทำข่าวเรา อยู่เออ
ตัวเลขแล้วไปส่องป้ายทะเบียนรถคันใหม่กันบ้างดีกว่า
ไม่ใช่ของน้องธัญญาแล้วไปฝั่งผู้ชายกันบ้าง
น้องนันอันนันคุณผู้ชมลูกชายแห่งชาติอีกคนนึงนะฮะ
ก่อนหน้านี้เราเล่าไปแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมถอยรถคันใหม่

แล้วเมื่อวานนี้เลิกงามยามดีพี่แจ๊คไปเลยไปรับรถคันใหม่เรียบร้อยแล้ว
ไปพร้อมกับพานดอกไม้ นะคะรถคันใหม่นี้
อย่าเพิ่งส่องเลขฟังชื่อรถเขาก่อน
ชื่อรถเขาบอกว่าเจ้าพารวย
ไม่รู้รวยจริงหรือรวยอะไรแต่น้องบอกว่าต้องรวยแน่นะคะ
ขอบคุณทุกแรงใจที่คอยสนับสนุนกันไม่งั้นก็ไม่ได้รถคันนี้กลับมาแน่นอนนะฮะ
เขาบอกว่าเงินดาวน์จ่ายไปแล้วแต่ตอนนี้เหลือค่าผ่อนส่งแต่ละงวด
เพราะฉะนั้นเจ้าพารวยต้องพาให้รวยจริง
รวยจริงเพราะว่าเลขทะเบียนรถอะไรพี่แจ๊ค

ก็ขอให้รวยสมใจสมจริงไปเลยนะคะ